เมื่อโรงพยาบาลในเมืองกาซ่าซิตี้

วิเคราะห์พร้อมกันกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ

คิงคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผมเพิ่งขีดเส้นใต้ ไปเมื่อสองวันก่อน
สงครามยุคนี้ เปลี่ยนไปมากจริงๆ
ไม่คำนึงถึงจริยธรรม
ไม่คำนึงถึงผู้บริสุทธิ์อะไรทั้งนั้น
สถานที่ ที่พักของพลเรือน
ถูกถล่มยับเยินเยอะแยะไปหมด
คนไม่รู้อิโนอิเน เสียชีวิตไปมากมาย แล้วที่ล่าสุดไม่เว้นแม้กระทั่งโรงพยาบาล
ซึ่งในอดีต โรงพยาบาลเนี่ยไม่ว่าเป็นคู่สงครามฝ่ายไหนเขาไม่ยุ่งเขาไม่แตะ
เพราะถือว่าเป็นเขตปลอดภัยที่สุดในภาวะสงคราม
แต่วันนี้มันมีข่าวสะเทือนขวัญมา ระเบิดโรงพยาบาลที่ฉนวนกาซาดับอย่างน้อยครึ่งพัน
แล้วยังมีคนอีกหลายร้อยคนที่เชื่อว่ายัง องค์การบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์
ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านผู้ลีภัยสำหรับชาวปาเลสไตน์ของยูเอ็น

รถถังข้าศึกยิงจรวดเข้าไปในโรงเรียน และเป็นโรงเรียนของ ยู เอ็น ในฉนวนกาซา
ซึ่งมีชาวปาเลสไตน์ลี้ภัยอยู่ราวๆประมาณ สี่พัน คน
ทำให้ผู้เสียชีวิตไปหกรายบาดเจ็บอีกหลายสุขหลายศพ

หน่วยงานของยูเอ็นในพื้นที่ฉนวนกาซ่า

สี่แห่ง ที่ถูกโจมตีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่ ยู เอ็น เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยสิบสี่ราย
มันน่าอาณาจน่าเวทนา
เราจึงหวังว่า เสียงเรียกร้องเรียกหาสันติภาพ
จะกลายเป็นเสียงที่คู่สงครามและฝ่ายกองหนุน จะได้ยิน
แต่ว่าแหมพอมาเห็นหัวข่าวนี้แล้ว
หัวข่าวนี้มันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการถล่มโรงพยาบาล
หัวข่าวว่าไบเดนบินด่วน หนุนอิสราเอลทำศึกบทขยี้ฮามาส
นี่ รายละเอียดก็คือว่าไบเดนปักหมุดเยือนอิสราเอลวันพุธที่ สิบแปด คือวันนี้
เพื่อย้ำการสนับสนุนการทำสงครามกับฮามาส หลังจากสหรัฐอ้างว่า
เนทันยาฮูยอมเปิดทางให้สงคราม ให้ความส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
ให้แก่ประชาชนที่ถูกปิดล้อมในกาซา
นี่คือสถานการณ์ล่าสุด ความเป็นไปล่าสุด แล้วไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
เราก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนาตามภาษาชาวพุทธว่า ขออย่าให้มันลุกลาม
และอย่าให้คนบริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตไปมากกว่านี้
เอาละทีนี้มาถึงเรื่องของแรงงานไทย ตัวประกันคนไทย
ซึ่งรัฐบาลไทยพยายามอย่างเต็มที่อยู่ในตอนนี้
นายกเศรษฐาชี้การช่วยตัวประกันมีทิศทางบวก
แต่นายกไม่ได้บอกรายละเอียด ว่าทิศทางบวกเป็นยังไง

แต่ที่เป็นตัวเลขมาจากกลุ่มฮามาสเนี่ย
เขาบอกว่ามี คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ หลายหลายชาติรวมกันเนี่ย

นายอาบูโอเบดาโฆษกฝ่ายปฏิวัติของกลุ่มฮามาส
เขาบอกว่า กลุ่มฮามาสจะดูแลตัวประกันอย่างเป็นแขก
และรับประกันว่าจะให้ความคุ้มครองดูแล
แล้วจะปล่อยตัวเมื่อสถานการณ์พื้นดิน เอื้ออำนวย
เอ้าฟังแล้วก็พออุ่นใจครับว่าเขาจะดูแลอย่างดี
เราจะได้หมดความเป็นห่วงตรงนั้นไปส่วนหนึ่ง
ทีนี้มาเรื่องการขนแรงงานคนไทยกลับ
ล่าสุดตัวเลขที่เป็นข่าวไปเมื่อกี้เนี่ย

ที่ไม่ขอกลับหนึ่งร้อยหนึ่งคน

ตัวเลขที่มาจากสงครามเนี่ย
ต้องอัปเดตกันเป็นรายวัน
เพราะตัวเลขเวลาเข้าไปสำรวจ

ต้องยึดเอาตัวเลขที่สถานทูตไทย

ใหญ่ของรัฐบาลก็คือว่า
เราจะเร่งขนคนเกือบ แปดพัน คนเนี่ย
กลับมาให้เร็วที่สุดได้ยังไง
เพราะว่ามันมีข้อจำกัดทั้งด้านเครื่องบิน
ข้อจำกัดทั้งเส้นทางการบิน

สั่งการให้เร่งเจรจาเข้าเครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ Airbus สามแปดศูนย์เนี่ย
แต่ว่าการเจรจาจะประสบความสำเร็จ
แต่ว่าถึงจะเช่าเครื่องบินมาได้ก็ต้องทำใจว่าการดำเนินการเพื่อนำแรงงานคนไทยกลับ
มันไม่ง่ายเหมือนอยู่ในภาวะปกตินะครับ ทุกอย่างมันจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝัน
คาดฝันและมีเรื่องที่จะต้องปรับเปลี่ยน กองทัพอากาศเองเขาก็เดินหน้ากันเต็มที่
ต้องให้กำลังใจเขา แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องนักบินอยู่บ้าง
แต่ว่ามาถึงเที่ยงวันนี้ก็มีข่าวดี สองกัปตันการบินไทยเข้ารายงานตัวกับ
กองทัพอากาศ เพื่อเข้าปฏิบัติการบินอพยพคนไทย
สองกัปตันที่มาจากการบินไทยคือนาวาอากาศตรีชนันเชื้อเย็น
กับนาวาอากาศตรีเจริญชัยกังสมุทร สองท่านนี้เป็นกัปตัน การบินไทยมาก่อน
แต่ก่อนที่จะมาอยู่การบินไทยก็เคยเป็นกัปตันของกองทัพอากาศมาก่อน
เคยเคยบินเครื่องใหญ่เครื่อง เอ สามสี่ศูนย์ แล้ววันนี้ครับ วันที่สิบแปดนี่แหละ
ทั้งสองท่านนี้จะขับเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ บินไปรับคนไทยที่อิสราเอล
กองทัพอากาศต้องเพิ่มนักบิน เพราะว่าท่านก็รู้ว่ากฎเกณฑ์กติกาของนักบินนั้นเนี่ย
เขาต้องพักให้เพียงพอ เพื่อสลับกันพักสลับกันบิน
ได้เห็นความพยายาม ของรัฐบาลและทุกภาคส่วน
ผมเชื่อว่าญาติพี่น้องของคนไทยก็พอจะอุ่นใจ
คนเป็นพ่อคนเป็นแม่ก็อุ่นใจ คนเป็นเมียคนเป็นลูกก็น่าจะมีกำลังใจ
รอวันรับกลับมาบ้าน ความหวังและความศรัทธาจะทำให้เรามีพลังใจ
จะทำให้เราไม่หดหู จะทำให้เราไม่เครียด
แล้วจะทำให้เรามีพลังที่จะคอยเฝ้า และก็จะให้กำลังใจ ผู้ปฏิบัติงาน
โดยเฉพาะสถานทูตไทย ประจำกรุงเทลอาวิฟ
ตั้งแต่ตัวท่านเอกอัครราชทูต ถึงเจ้าหน้าที่
ผมได้คุยกับคนที่เขาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ เขาทำงานกันหนักมากครับ
เกือบจะไม่ได้พักผ่อนไม่ได้หลับไม่นอนนอนคืนหนึ่งสองสามชั่วโมงก็ถือว่าเยอะแล้ว
นี่คือภารกิจที่เขาทำเพื่อคนไทย เหนื่อยยากกันเป็นที่สุด
ขอคารวะมาณที่นี้ครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ